สายตาจับจ้องไปที่สงคราม

ผู้นำของอิสราเอลก็ประกาศแล้วว่าตอนนี้ประเทศอิสราเอล

ใช่ค่ะทีนี้พอมีการประกาศสงครามแบบนี้แล้ว

มีการยิงส่งทหารโจมตี

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมอะ
มันเป็นสถานการณ์ใหญ่ระดับโลกก็จริง

เพราะว่าเราก็เป็นห่วงแรงงานไทยของเรา

อาคารที่มีผู้พักอาศัยทั้งนั้น
แล้วเป็นการโจมตีแบบไม่ได้คาดหมายมาก่อน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยนะคะ
แรงงานไทยของเราที่ตอนนี้รายงานมาว่า
ถูกจับเป็นตัวประกันสี่รายมีได้รับบาดเจ็บด้วย
สถานการณ์นี้นะสงครามนี้
ณตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย
ก็ทะลุไปแล้วกว่าสองร้อยหกสิบศพนะคะ
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า
เมื่อวานนี้ตั้งแต่เวลาท้องถิ่นของเขาคือหกโมงครึ่ง
ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยคือ สิบโมงเช้าบ้านเรานะคะ
กลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซ่าเนี่ย
เขาเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเหนือความคาดหมายค่ะ
เพราะอะไรมีการยิงมิสไซด์เข้าใส่เมืองทางตอนใต้ของอิสราเอลเนี่ย
หลายพันลูกเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มี ครับ
การส่งนักรบเข้าสู่ดินแดนอิสราเอล ทางบก ทางทะเล ทางอากาศ ทุกทางจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงหลายเมือง รวมถึงที่ฐานทัพใกล้กับกาซาล่าสุดเนี่ยนะคะสำนักงานฉุกเฉินของอิสราเอล
ก็ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีและการต่อสู้ในประเทศแล้ว
อย่างน้อย เจ็ดสิบ ศพ ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า เก้าร้อยแปดสิบห้า ราย
แล้วในจำนวนนี้ค่ะอาการสาหัสนี่เป็นร้อยเลยนะคะ
ขณะที่ทางกาซ่ากระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์
ระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดศพ
ได้รับบาดเจ็บอีก หนึ่งพันหกร้อยสิบ ราย
เรื่องนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนายเบนจามินเนทันยาฮู
ก็มีการประกาศว่าอิสราเอลกำลังอยู่ในภาวะสงคราม
นอกจากนี้ได้สั่งระดมกำลังสำรอง
แล้วก็เริ่มทำสงครามโต้ตอบอย่างรุนแรงในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน
รวมถึงประกาศด้วยนะคะว่าศัตรูของเรา
จะต้องชดใช้ในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยที่ไทยเราเองเป็นห่วงแล้วก็ตามข่าว
เพราะเราก็เป็นห่วงแรงงานไทยของเราที่ทำงานอยู่ที่นั่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอย่างนายพิพัฒน์ราชกิจประการ
ก็ยืนยันนะคะว่ามีแรงงานไทยสี่รายที่ถูกจับตัวไป
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็คือนายบุญถมพันคล้องอายุสามสิบเก้าปี
และนางสาวสะสีวันพันคล้องอายุ สามสิบหก ปี
คนนี้ค่ะภูมิลำเนาอยู่ที่อุดรธานี สองคนแรกเนี่ยนะคะ ครับ
ส่วนคนที่สามที่อยู่หน้าจอค่ะคุณผู้ชมคือเป็นแรงงานจากจังหวัด อุดรธานีนะคะ ครับ
นายอนุชาอ่างแก้วและอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ก็คือนายคมกริชชมบัวในภาพเนี่ยชุดขาวๆนั่นคือนายคมกริชนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีแรงงานไทยที่ถูกยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วย
คือนายชาตรีชาศรีอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะคะ

คือเราจะเห็นประกาศกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่า
ให้เข้าห้องหลบภัยทันทีที่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนหรือว่าเสียงไซเรน
ถ้าเกิดว่าหลบไม่ทันเข้าห้องหลบภัยไม่ทันให้หมอบราบลงกับพื้น
และต้องไม่ถ่ายรูปไม่วิ่งไปอยู่ในที่โล่ง
แล้วก็ขอให้ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อาศัยในเขตภาคใต้
ใกล้เคียงกับฉนวนกาซ่าภาคกลางรวมถึงกรุงเทลอาวีฟ

เพราะว่าเราเห็นข่าวที่เป็นการปะทะกัน
ระหว่างกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์
แล้วก็ฝั่งกองทัพของอิสราเอลมา ค่ะ

คุณผู้ชมพี่น้ำแข็งเขาก็จะมีการแจ้งเตือนก่อน

มาทั้งมิสไซล์บนอากาศเลยคุณผู้ชม
โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับก็มี

เป็นเหมือนเป็น glider เป็น glider คือเป็นเหมือนร่มเอ่อพลร่ม พลร่ม อ่า
โผล่มาแล้วลงไปโจมตีภาคพื้นดินก็มีเหมือนกัน
แล้วเรื่องนี้ที่บอกว่าใหญ่เพราะว่ามีแรงงานไทยด้วย
ต้องมาดูท่าทีของนายกเศรษฐาทวีสินคุณผู้ชม

ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคอีสาน
แต่ก็ได้ทวิตข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter นี่แหละคุณผู้ชม
ช่วงเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มสิบสามนาที
นายกเศรษฐาบอกว่าผมขอประนามการโจมตีในอิสราเอล
โจมตีที่ไร้มนุษยธรรม
ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บ
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนชาวอิสราเอล

และผมขอร่วมกับประชาคมโลกประณามการกระทำดังกล่าว
พร้อมปฏิบัติการ นายกเศรษฐายังบอกอีกว่าได้ติดตามสถานการณ์ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิด
และกังวลใจที่เห็นรายงานเข้ามาว่ามีแรงงานไทยถูกจับตัวไป
ตอนนี้กำลังยืนยันข้อมูลจากทางการอิสราเอลอยู่
ทางกองทัพและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเตรียมความพร้อม
ผมต้องการให้คนไทยทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ
นอกจากนี้นายกก็ได้รีทวิตข้อความของกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูต
ณกรุงเทลอาวิฟประเทศอิสราเอลด้วยนะคุณผู้ชม
ในการเปิดเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินครับ
มีเบอร์ก็คือสถานเอกอัครราชทูตหมายเลข
คุณผู้ชมแคปไว้เลยนะแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็ส่งต่อหรือว่าแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียก็ได้
เพราะว่าอาจจะมีคนที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือ ว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับญาติหรือคนรู้จักที่พำนัก ค่ะ
หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง อันนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ส่วนหมายเลขฉุกเฉินกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ

อันนี้โทรได้ในวันและเวลาราชการนะครับ

หรือว่าการแสดงออกทางการทูตด้วย

มันอาจจะกลายเป็นสงครามตัวแทน

รัสเซียกับยูเครนเนี่ย

อย่างอันนี้เป็นอิสราเอลกับปาเลสไตน์

เดี๋ยวเราก็จะมาเกาะติดเรื่องนี้ไปพร้อมกันด้วย
รวมถึงดูท่าทีจากฝ่ายรัฐบาลของเรา
ว่าจะมีแนวทางหลังจากนี้ยังไงนะคะ ครับ